คงเจอปัญหาต่างมากมายครับทั้งเรื่องของการโกงราคาบ้างล่ะ
กำหนดบางทีส่งของไม่ได้มีปัญหาต่างมากมาย
ทั้งหมดได้ด้วยการพัฒนาขึ้นมาด้วยระบบออนไลน์

พาไปทดลองใช้บริการกันครับ
พี่คะวันนี้มีงานส่งเอกสารด่วนตอนบ่ายสองอะค่ะพี่

แต่อีกงานนึงแค่นี้นะพี่
เอ้า ทำไงเป็นงั้นน่ะ
แล้ววันนี้จะส่งทันได้ยังไงเนี่ย
อาจจะเจอปัญหาแบบนี้แถมมีบางราย
เมื่อความต้องการสูงก็จะโก่งราคาค่ะ

พร้อมการันตีว่าสามารถส่งด่วนภายใน หกสิบ นาทีค่ะ
วิธีการเดิมๆก็คือคุณจะต้องไป ไปหาคนเหล่านี้
อาจจะแบบบอกต่อกันมาเฮ้ยคุณใช้คนไหน
แล้วก็ให้อาจจะมีโทรเรียกบ้าง
อาจจะมีการ นัด
แนะเวลากันต้องเขียนแผนที่ให้
ต้องคอยมาโทรตามว่าโอเคเรียบร้อยหรือยัง

ส่วนวิธีการใช้งานนั้นก็ง่ายแสนง่ายค่ะ

เมื่อกดเข้าใช้งานก็จะพบกับหน้าจอ
พร้อมกรอกรายละเอียดของชื่อและเบอร์ติดต่อของผู้เรียก
ตามด้วยเลือกสถานที่ปลายทางที่จัดส่งเอกสาร

แถมยังคำนวณราคาให้เสร็จสับเลยค่ะ
จากนั้นถ่ายรูปเอกสารที่ต้องการส่ง
สามารถเลือกได้ว่าจะส่งด่วนหรือกำหนดเวลาส่งได้
ตามกำหนดเวลาค่ะ เขาจะสามารถจัดส่งเอกสารให้เราภายใน หกสิบ นาที
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสามารถทำได้ตามที่พูดไว้ไหม

ค่ะค่ะ โอ้ มารับเอกสารครับ
ใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นนะคะ

ป้องกันเอกสารชำรุดเสียหาย
และเก็บลายเซ็นของผู้สั่งเพื่อเป็นการยืนยันการรับงานค่ะ
ใช้เวลาในการจัดส่งทั้งหมดราว สี่สิบเจ็ด นาที
และขอลายเซ็นของผู้รับเพื่อบันทึกลงระบบค่ะ
เพื่อยืนยันการจัดส่งที่เรียบร้อยค่ะ
หนึ่งในผู้ใช้บริการบอกว่ารู้จักรัสไบท์จากอินเทอร์เน็ต
เพราะบริษัทต้องรับเช็ควางบินทุกวัน
หันมาพึ่งพาบริการนี้ค่ะ
แบบธรรมดาก็คือเราจะต้องอาจจะต้องแจ้งเขาล่วงหน้าหนึ่งวัน

ณ ขณะนี้เราเพิ่งรู้ว่าเรามีงานที่จะต้องวิ่ง
โดยที่เราไม่ต้องแพลนงานล่วงหน้าหนึ่งวัน
ก็คือเป็นงานที่รวดเร็วค่ะ
ปัจจุบัน ลัสไบค์ ให้บริการในพื้นที่

ปริมาณงานที่จัดส่งราว ห้าร้อย งานต่อเดือน
ค่าบริการเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาท
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบของคนเมืองได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน